แต่ว่าครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน

เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
สายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิลจำนวนมากครับ
ที่อยู่บนเสาไฟฟ้าของหน้ามร้านรับทำป้าย
ใกล้กับหอพักบ้านสุขสบายซอยอิงมอร์

แล้วก็นักศึกษาเป็นจำนวนมากเลย
เนื่องจากว่าก็พอไฟไหม้สายไฟใช่ไหม

สุดท้ายก็ต้องให้ทางด้านของการไฟฟ้า
เข้าไปฉีดสารเคมีเพื่อดับไฟนะครับ
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากที่บริเวณนี้
มีอัตราการใช้ไฟสูงเพราะว่าหน้าร้อน
สภาพอากาศมันก็ร้อนจัดทำให้สายไฟนั้นเกิดความร้อน
แล้วก็เกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้ดังกล่าวนะครับ
เป็นป่าย่าแล้วก็กองขยะริมทางนะครับเนี่ยฮะอยู่ในซอยไอรานหนึ่ง
ตำบลครองสองนะฮะอำเภอครองหลวง พื้นที่ทั้งสองข้างทางนั้นก็ติดกับห้องรับเป็นฝากแช่หรือว่าห้องเย็นนั่นแหละนะครับแล้วก็มีอาคารพาณิชย์ด้วย หลังเพลิงลุกไหม้ก็ค่อนข้างจะโหมแรงเหมือนกันเพราะว่าเป็นสถานที่
โล่งแล้วก็มีลมพัดตลอดเวลานะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีจึงควบคุมเพลิงได้
สาเหตุก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะมีการแอบไปเผาขยะริมทางแหละแล้วมันก็ลุกลามไปในป่าหญ้าแล้วป่าหญ้ามันก็เป็นหญ้าแห้งด้วยนะฮะมันก็เป็นเชื้อเพลิงลุกลามกันไปนะสุดท้ายก็โชคดีที่ดับเพลิงเขาเขาไปดับได้ทันนะครับ
ปิดท้ายที่จังหวัดน่านนะครับมีเหตุเพลิงไหม้บ้านของโครงการบ้านเทิดไทยนะที่หมู่บ้านทุ่งเศรษฐีตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านครับรถดับเพลิงกว่าสิบคันต้องไปฉีดน้ำสกัดก็เกือบชั่วโมงฮะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่บ้านก็เสียหายทั้งหลังนะครับเบื้องต้นนั้นประเมินไว้ ห้าแสน บาทสาเหตุก็น่าจะเกิด